ขึ้นมานะไม่ต้องพูดถึงคีย์นักร้องกับดนตรีคือไม่เป็นไร ไม่ประสานงากัน

จะยากนิดหนึ่งสำหรับหนุ่มใต้ตัวเล็กคนนี้ร้องไปแล้วรู้สึกยังไงมั่ง
ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิด
ดขึ้นถือว่าทำอย่างเต็ม
ที่และสุดความสามารถแล้วและเป็นเด็กที่คิดดีไฟดีจริง

สวยงามก็แล้วกันนะคะ ผิดได้หนึ่งคำนะครับถ้าร้องผิด
คำจะถือว่าไม่ผิดนะครับเอาละครับมาถึงเพลงที่สามนะครับ
เพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท พีร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
สำหรับเพลงที่สามมูลค่า สี่หมื่น บาทนะครับ น้องพีร้อง
น้องพี ร้อง ผิด หนึ่งครับ
น้องพี ร้องผิดหนึ่งคำมีตัวช่วยร้องผิดได้หนึ่งคำเพราะฉะนั้นร้องได้
อยากจะถามคุณป่าว่ามันใช่เวลามาเล่นอะไรไหมเนี่ย
ติดกับดักหักคนเดียว
กอดบ่ได้ โอเค ผิดคำหนึ่ง
ครับนะฮะก็แสดงว่าไม่ผิดเพราะว่าเปิด

ได้หนึ่งคำพี่รับแล้ว

สี่หมื่นบาทครับ ดีใจไหมเนี่ยดีใจครับ ค่ะ นักร้อง แซคชุมแพ คำแพงผม

ชุมแพร แซคชุมแพรดีใจไหมคะ ตอนแรกคุณป๋า ดีใจมากครับ
บอกร้องผิดรู้สึกไง ใจหายเลยครับ ใจหาย เกือบร้องไห้แล้ว ก็เลยรีบบอกว่าหนึ่งคำจะได้รีบคว้าใจกลับมาก่อน

ผมได้เงินเป็นทุนการศึกษาแล้วนะครับ
เหลือค่าน้ำค่าไฟผมจะทำไม่ได้ครับ

ก็กะว่าจะพาเขาไปเปิดบัญชีครับ แล้วก็ ค่ะ
ก็จะพยายามควบคุมเรื่องการใช้จ่ายของเขา

เพราะว่าอีกอย่างพ่อแม่เขาก็

ก็พยายามจะให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุด ค่ะ
ตอนนี้ก็มีหน้าที่ทำให้ดีที่สุดตรงนี้ก็คือเวทีแห่งนี้
ต่อกันเลยนะครับตั้งเป้าไว้สี่หมื่นบาทสามเพลงตอนนี้ได้ไปแล้ว
เหลือตัวช่วยอีกสองตัวเรามาต่อกันที่เพลงที่สี่เลยนะครับ
เพลงที่สี่เพลงนี้มีมูลค่าหกหมื่นบาทครับคุณผู้ชม
เพลงนี้เป็นยังไงครับที พอร้องได้ครับ

นี่ เอานี้ลงชุมพรลงใต้กันมาแล้วนะ
บอกเลยว่าลูกตอรอยมาแต่ไกลนะ
น่าจะ ผ่อนคลายขึ้นนิดนึงเมื่อกี้เข้าอีสานตลอดเลย
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ร้องได้

แต่พี่เป็นห่วงสำเนียงอะสำเนียงพีจะ

พี่บ่าวีก็คนใต้นะได้ปะเนี่ย
ไหนลองบอกพ่อแม่พี่น้องช่วยเชียร์ผมหน่อยเป็นภาษาใต้พี่เบาวีก็คนใต้นะได้ป่ะเนี่ย
บอกพ่อแม่พี่น้องช่วยเชียร์ผมหน่อยเป็นภาษาใต้
ขอให้ชาวกระบี่แล้วก็ชาวภาคใต้ทุกคนนะครับเชียร์ผมด้วยนะครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับรอชมผมต่อไปครับ
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สี่นะครับเพลงนี้มีมูลค่าหกหมื่นบาท
พีครับพีจะสู้หรือจะหยุดครับ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เลือกให้ดีนะครับเลือกไปแล้วแผ่นที่สามเราเลือกไว้ใช่ไหมฮะ
อกนั้นเลือกได้หมดนะครับหนึ่ง สอง สี่ ห้า หก แผ่นไหนครับ

แผ่นที่ห้านะครับมาดูกันนะครับแผ่นที่ห้าก็คือ
หาคนรู้จัก
พี เบอร์ที่ให้ไว้เป็นเบอร์ใครคะ

ลูกทุ่งสู้ชีวิตตอนนี้ลูกศิษย์ของคุณครูนะคะน้องพีแข่งเกมอยู่กับเราแล้วเกิดติดขัดในเพลงนี้คุณครูตั้งสติให้ดีนะคะ แล้วฟังอินโทรเพลงนี้ค่ะ ครับ ครับ ครับ
โอ้ถนัดเลยเพลงนี้ครับเพลงวัยรุ่นบ้านเร

ครับ คุณครู คุณครูบอกว่าเพลงบ้านคุณครูเลยนะคะไม่รู้ว่าคุณครูร้องได้ไหม
แต่จะให้คุณครูคุยกับลูกศิษย์คุณครูมีเวลาหนึ่งนาทีเท่านั้นค่ะ

ผมอยากให้ครูร้องเพลงให้ผมฟังหน่อยครับ

เอาท่อนไหนที่คิดว่าร้องไม่ได้หรือทั้งหมดเลย

ได้ได้อยู่ครับ นาทีเดียวค่ะครู อ่า

พี่บ่าวแรงจริงนะน้อง ไม่ได้มาลอกกัน ใช่คำหวานหรือเพียงลมผ่าน มาจากใจนะเธอ ไม่เคยเพ้อไม่เคย ฟังนะ
ฝัน ถึงใคร
จะกี่เดือนจะกี่ปี ก็ยังมีมีเพียงแต่เธอสุดหัวใจ
ขอให้ฟ้าเป็นพยาน ทุกถ้อยคำออกจากข้างใน เพราะรักเธอจนหมดใจ
ขอให้เชื่อ เชื่อในน้ำคำ เธอเพียงคนเดียวยังไม่มีใคร
ไม่ขี้ห้องให้สัญญารับรองพูดจริงจริงเธอมานอง
เรียบร้อยไหวไหมเนี่ยฟังคุณครูไปแล้วตัวช่วยเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้คุณป่าถามแล้วพีตอบกับคุณป่าเลย
พี่เป๊กจะไม่อยากกวนเดี๋ยวกลัวลืม นะ ใช่ครับ นะครับตอนนี้ก็เหลืออีกหนึ่งแผ่น
ถ้าไม่ใช้สิทธิ์อีกหนึ่งแผ่นก็คือร้องเลยนะครับ
พีครับเหลืออีกแผ่นหนึ่งจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้นะครับ

เอาล่ะตอนนี้เลือกไปแล้วนะครับ
ก็คือแผ่นที่สามและแผ่นที่ห้า

น้องพีครับแผ่นไหนครับ

ถ้ามันยังไม่ใช่ตัวช่วยที่ทำให้เราไม่ต้องร้องเพลงนี้

ตัวช่วยแผ่นที่หนึ่งนะครับ

ดี
ไม่ใช่ฟังเพลงต้นฉบับครับ
ก็เหลือแค่เพลงเก่งกับข้ามไปเลย

ข้ามเพลงนี้ไปเลยครับ